เด็นวันคล้ายวันเกิดอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเนี่ยแหละค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ว่าจะต้องมีการจับตาอะไรเป็นพิเศษช่วงนี้หรือเปล่า
นายกบอกว่าไม่ต้องจับตาอะไรเป็นพิเศษ

ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีกันค่ะ ไปก็ไปสิ มีก็บินเข้าไป สิ ใช่ค่ะ แต่ว่ามีมีรายงาน ข่าวว่าเหมือนว่าทางการกำลังจับตาดูอยู่แล้วอาจจะมีการควบคุมค่ะ ผมไม่จับตาดูใครละวันเกิดก็ ก็แล้วแต่เขาสิผมห้ามเขาได้ไหมล่ะ ผมห้ามใครได้บางตอนนี้ออกนอกนอกประเทศห้ามใคร ก็คุณเป็นพวกคุณก็เรียกร้องให้ผมปล่อยให้หมดเพื่อเป็นประชาธิปไตยก็ไปที่อยากไปก็ไป อย่าสร้างความเดือดร้อน
นอกจากนายกรัฐมนตรีที่แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้แล้ว

ท่านนี้ค่ะแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พลเอกประวิทย์ วงสุวรรณก็แสดงความคิดเห็นด้วย
ผู้สื่อข่าวถามว่ามีอะไรที่จะฝากไป

มีอะไรที่จะฝากไปถึงอดีตนายกรัฐมนตรีในปีนี้ไหม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
ไม่มีอะไรจะฝากแต่ว่าขอให้นายทักษิณ
อย่าเคลื่อนไหวในช่วงลงประชามติร่างรัฐธรรมนูล
ปล่อยให้คอสชแล้วก็รัฐบาลทำงานกันไปก่อน
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังคงเดินหน้าตามรถแมพของคอสช.
ที่วางไว้ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
อยากให้ท่านอยู่เฉยๆนะ ก็อยากให้ให้คือให้ต้องปล่อยให้คสชทำงานซะก่อนช่วงนี้นะครับ
อันนี้ก็ยังทำอยู่นะอยู่ในรถแมพอยู่แล้วนี่นะก็ว่าไป